ไปดูต่อกันที่เรื่องสดใสชุ่มฉ่ำหัวใจกันหน่อย
หลังจากผ่านมรสุมอกหักมาได้ไม่นาน
พีชพัชระคือตอนนี้ถ้าคิวสาวต่อคิวอยากจะเป็นหวานใจคนใหม่
พีชพัชระน่าจะยาวกว่าแถวเฟรนด์ไฟล์ที่ร้านเขาอีก

หลายคนอยากจะเป็นสะพ้ายจีราธิวัฒน์ใจจะขาดนะคะ
พีชพัชระเองก็ขยันเหลือเกินบริหารเสน่ห์ไม่เบานะคะ
ล่าสุดเห็นโพสต์รูปพร้อมกับแคปชั่นบอกว่า
แต่ละอันเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนี่ล่าสุดอันที่เป็นประเด็นนี่ไงเด็ดไหมครับ
ตกลงเบเนี่ยเอ้ยโบเนี่ยใช่ไหมเออจัดไปเลยค่ะ ตอนนี้ผมไม่หยอดอะไรทั้งนั้น
ว่าเฮ้ยเราขอโทษนะที่ต้องมาเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้ในช่วงนี้

มันไม่ต้องชงผมว่ามันไม่ได้รู้สึกอะไร
คือเขาเป็นเพื่อนร่วมอาชีพของเรา
ตายด้วยความรักไปเลย ก่อน ใช่ ใช่ครับ ไม่มีความรู้สึกเลยฮะ แข็งเป็นเหล็ก ใจแข็งแกร่งมากเลย อยากใช้เวลาในการ คือมัน โอ้ยใจแข็งแกร่งมาก นะคะ ตัดช้อยไปหนึ่ง เออ

เป็นสะพ้ายเซ็นทรัลด้วยใช่ไหมเนี่ย
ดูต่อไปพิษวันนี้ออกงานอีกเมกะบางนาเนี่ย